ส่วนผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เตือนข้าราชการตำรวจนะครับว่าห้ามเล่นเกมโปเกมอน

หากประชาชนพบเห็นก็ให้ถ่ายคลิปส่งมา

ก็สามารถไปแจ้งความกับตำรวจท้องที่ได้
ทันทีนะครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายไปศึกษาข้อกฎหมายต่างๆนะครับ
เพื่อใช้ตรวจสอบจัดการหรือว่าควบคุมการเล่นเกมในพื้นที่ต่าง
พร้อมย้ำให้ตำรวจทุกนายตรวจสอบดูแลพื้นที่เสี่ยงต่าง
หากประชาชนที่ไปใช้บริการตามสถานีตำรวจหรือว่าจุดตรวจ
พบเห็นก็สามารถจะถ่ายคลิปหรือว่านำหลักฐานมาแจ้งกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้
เพื่อจะดำเนินการทางวินัยทันที ขณะที่พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมือง
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงการบังคับใช้กฎหมายกับผู้เล่นเกม
ตั้งแต่มีการเล่นเกมดังกล่าวยังไม่มีการดำเนินคดีหรือเข้าแจ้งความ
กับผู้เล่นเกมในข้อหาต่างๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศกำชับให้ตำรวจทุกพื้นที่
เฝ้าระวังและกวดขันการเล่นเกมนี้ขณะขับขี่รถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์
เพื่อไม่ให้ประชาชนทำผิดกฎหมายหรือว่าละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น
หากประชาชนคนใดได้รับความเสียหายหรือว่าถูกล่วงละเมิดสิทธิ์จากการเล่นเกมดังกล่าว
สามารถเข้าแจ้งความดำเนินคดีได้ที่สถานีตำรวจในพื้นที่หรือทางหมายเลข หนึ่ง
ซึ่งตำรวจก็จะดำเนินการให้ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ